เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูคดีหวยสามสิบล้านกันนะครับ
วันนี้จะขึ้นสารนัดแรกในคดีแพ่งนะครับ
ก็ยังคงเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ตำรวจกับครูคู่กรณีหวยขึ้นสารนัดแรก
วันนี้คดีอายัดเงิน ยี่สิบห้า ล้าน
กองปราบจอแบ่งงานในการคลี่ปมนะครับ
ก็วันนี้ต้องติดตามกันเก้านาฬิกา
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีคดีแพ่ง
ได้นัดคู่ความไปพบเป็นนัดแรก
ก็มีทั้งครูปรีชามีทั้งหมวดจบรูนที่จะต้องขึ้น
เพื่อที่จะให้สารพิจารณานะครับ
ในคดีหมายเลขดำพพหนึ่งสองสามศูนย์ทับสอง
ถือว่าเป็นการประจันหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
คือปกติแล้วครูปีชากับหมวดจรูนไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
เป็นการพูดคุยผ่านทางสื่อตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
แต่ครั้งนี้จะต้องเจอกันแบบใกล้ชิด
เพราะว่าในศาลห้องเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะต้องอยู่ใกล้กัน
ครั้งก่อนสารหลักเมืองครูปรีชาไม่ได้ไป
แต่ครั้งนี้ที่สารแพ่งครูปีชาและหมวดจรูนต้องไปนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะดูความเคลื่อนไหวของทุกคนในคดีที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นเจ๊เกียวไม่ว่าจะเป็นป้าพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ
เมื่อวานทีมข่าวของเราก็ไปดูเจ๊เกียวก่อน
เจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลนะครับ
ยังคงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตามปกติอยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาเจ๊เกียวกับป้าพัฒน์ไม่มาขายของ
พูดถึงเจ๊เกียวก่อนเจ๊เกียวนี่เกี่ยวข้องกับคดียังไง
เจ๊เกียวเป็นคนที่บอกว่าตัวเองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขนี้เลข หก ศูนย์ หก สอง สอง หกเนี่ยที่ลงท้ายด้วยสองหกเนี่ยไปจากคนขาย

แล้วก็เห็นว่าหมวดเก็บลอตเตอรี่

เจ๊เกียวนะฮะเจ๊เกียวยังไปขายของขายดิบขายดีตามปกติเนี่ยแหละฮะ
ยังบอกว่ายังไม่ได้รับการประสานจากตำรวจกองปราบรามเพื่อเข้าให้ปากคำนะครับ
แต่พร้อมเสมอแม้จะมีบุคคลที่สามพยายามที่จะมาข่มขู่เจ๊ให้ย้ายฟังเถอะ
คือเลิกเป็นพยานของครูปีชาเถอะมาเป็นพยานของหมวดจรูนซะ
หรือไม่ก็ให้เลิกยุ่งกับคดีนี้เพราะเจ๊เนี่ยอาจจะติดคุกติดตารางนะเจ๊
แต่เจ๊เกียวยืนยันว่าไม่กลัว เพราะเจ๊พูดความจริงฮะฟังเสียงเจ๊เกียวหน่อยครับ

หมายถึงสุขภาพจิตทำให้เหมือนบีบให้สื่อให้บีบคันเราอะไรอย่างเงี้ยให้สุขภาพจิตเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แต่เจ๊เกียวไม่ได้หวั่นใจไม่ได้หวั่นไหวเลยความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่เจ๊เกียวไม่เคยกลัว
ฝากถึงกองปราบและเจ้าหน้าที่โดยตรงนิดนึงเรื่องนี้ทำไมไม่พาคุณจรูนมาทำแผนที่มั้งล่ะว่าซื้อตรงไหน
เวลาจริงๆเวลาเขามีนัดนะ วันอังคารกับศุกร์ฝากนิดนึงฝากทางกองปราบนะให้พาคุณจรูญและภรรยานะมาทำแผนหน่อยเวลาจริงขายจริงซื้อตรงไหนจากคนไหนขอฝากนิดนึง
บอกว่ากองปราบพามาสิวันอังคารวันศุกร์เนี่ยเอาหมวดมาเหมือนที่พาครูปรีชามาจำลองเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะเจ๊เกียวก็อยากรู้เหมือนกันว่าหมวดจรูนเนี่ยซื้อสลากจากแผงไหน เพราะแผงค้าเนี่ยก็จะรู้จักกันหมดอ่า
หมวดจรูนมาซื้อแผงไหนมาทำแผนหน่อย แต่ว่าหมวดจรูนก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าจำไม่ได้อะ
อืมครับส่วนแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนอื่นโดยเฉพาะป้ารัตนาพรหรือว่าป้าบ้าบิน อ่า
ป้าบ้าบินมาไหม ป้าบ้าบินป้าบ้าบินเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยให้กับมือของคุณครูปีชาอ้างว่าแบบนั้นนะ เขายืนยันว่าแบบนั้น
ไม่ได้มานะคุณ ไม่ได้มาขายลอตเตอรี่ตามแผงที่เคยขายประจำนะ ไม่ได้มาค่ะ
เจ๊เกียวบอกว่าป้าบ้าบินเนี่ยคงจะเครียดกับเรื่องนี้มาก อืม
คิดว่างวดนี้คงไม่ออกมาขายแล้ว
เพราะสลากเป็นของป้าบ้าบินเจ๊เกียวก็ยืนยันให้ฟังแบบนี้
ตอนนี้เจ๊เกียวและเพื่อนแม่ค้าด้วยกันก็ช่วยกันเลยนะ
ช่วยเอาสลากของป้าบ้าบินมาแบ่งกันขาย อ๋อเพราะว่าป้าเครียดมากแล้วตอนนี้
ใช่ฮะและแม่ค้าทุกคนก็พร้อมที่จะให้ปากคำกับตำรวจกองปราบครับ
อกจากนี้เจ๊เกียวยังบอกอีกว่าหลังมีเรื่องนี้เกิดขึ้นขายสลากดีเหมือนเดิม
ค่ะ อ่า ลูกค้ายังไว้ใจอยู่
คนที่เคยไลน์มาสั่งก็สั่งเหมือนเดิม
พร้อมกับเอาสลากที่ลูกค้าสั่งไว้มาให้ดูก็มีเป็นปึกใหญ่เนี่ย
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยลูกค้าเจ๊สั่งแล้วเนี่ย
ขายดีช่วงนี้ไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบเลยนะครับ
แล้วก็สลากเนี่ยเขียนชื่อไว้ครบทุกชุดนะ เจ๊เกียวบอกว่า
นี่แหละคือสิ่งที่ยืนยันว่าแม่ค้ามีสัจจะคนถึงเชื่อใจ
และไว้ใจถึงทุกวันนี้ยอดไม่ตกยอดจำหน่ายไม่ตกอะจ้า
จ่ายอยู่ที่เออขายอยู่ที่เดิมและคนที่สั่งทางไลน์ก็สั่งเหมือนเดิม
เท่ากับ ตอนนี้เจ๊เกียว ยังเหมือนเดิมนะ
ใช้ชีวิตปกติมาขายเหมือนเดิมส่วนป้าบ้าบินน่าจะเครียด
ก็เลยไม่มาขายแบ่งสลากให้เพื่อนขายส่วนป้าพัดล่ะครับ
ป้าพัฒน์นะคะหรือว่านางพัชริดาพรมตาป้าพัฒน์เนี่ยเป็นคนขายลอตเตอรี่ขายต่อ
ให้กับป้าบ้าบินอีกทีหนึ่งก็คือเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปขายให้ครูปีชาเจ๊เกียวพูดไปถึงป้าพัฒน์บอกว่า
ตอนนี้ป้าพัดไม่ได้ขายอยู่ที่จุดเดิมแล้วนะไปขายอยู่ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
เป็นวัดจีนอยู่บนเขาห่างจากตัวเมืองกาลประมาณยี่สิบกิโลเมตรกว่า
ทีมข่าวทำไงคะตามไปสิคะไปตรวจสอบว่าป้าพัดยังขายอยู่ตามที่จุดเจ๊เกียวบอก
แล้วก็ขายตามปกติด้วยเนี่ยป้าพัฒน์

มาขายอยู่ที่วัดแห่งนี้แม้ว่าจะอยู่ไกล
แต่มีนักท่องเที่ยวมาไหว้พระเสริมดวงกันเยอะ

ยืนยันไม่ได้หลบหนีนะคะแค่เปลี่ยนที่ขายนะคะ

พร้อมสำหรับการให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจกองปราบปราม
และบอกด้วยว่าช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ได้นัดพูดคุยกับทนายความของครูปรีชาแล้ว
เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นสารแพ่งวันนี้
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

เพราะยืนยันความจริงที่ตัวเองพูดมาตลอด
ก็คือสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

ก่อนให้ป้าบ้าบินเอาไปขายให้คุณครูปรีชาค่ะ ครับ

ความเคลื่อนไหวของครูปรีชาไคร่ครวน
ครูปรีชาบอกว่าปกติคุยและปรึกษากับทนายความอยู่แล้ว
แต่เมื่อวานนี้มีการนัดหมายเป็นการเตรียมพร้อม

ส่วนกระแสข่าวว่าตำรวจกองปราบปรามพบพิรุษ
ครูปรีชามีพิรุธหลายอย่าง
ครูปีชาตอบเพียงว่าตั้งแต่กองปราบปรามรับทำคดี

แล้วก็สอบถามรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นเอง
และวันนี้ สิบสอง กุมภาเวลา เก้านาฬิกา
ก็จะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ในคดีที่ตนฟ้องศาลให้อายัดบัญชีเงินฝาก
ของร้อยตำรวจโทจรูลยี่สิบห้าล้านบาท

นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน๓๐ล้านบาท
แล้วเบิกไปใช้แล้ว ห้า ล้านบาทนะครับ
ถือว่าเป็นนัดชี้การนำสืบประเด็นต่าง
ครูปรีชาบอกไม่หนักใจมีความมั่นใจ
เพราะอย่างไรก็เป็นของผม
วันนี้นัดทีมทนายเข้าประชุมพร้อมกัน
ก่อนจะเดินทางไปสารนัดแรกนะครับ
วันนี้หมายถึงเมื่อวานนะนะ ค่ะค่ะ
ดูความเคลื่อนไหวของหมวดจรูนนะฮะ
ความเคลื่อนไหวของหมวดจรูนนะคะหรือว่าร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามผ่านทางลูกสาวนะ
ลูกสาวก็บอกว่าทางครอบครัวตอนนี้ก็พร้อมเหมือนกัน

โดยจะมีการไปให้กำลังใจกันทั้งครอบครัวเลย
พร้อมทีมทนายความบอกว่าจะเดินทางไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ลูกสาวบอกว่าจะไปให้กำลังใจพ่อฮะ
ยืนยันวันที่พ่อซื้อลอตเตอรี่และรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
พ่อได้ถ่ายรูปแชร์ในกลุ่มไลน์ครอบครัว
จากนั้นพ่อและแม่ได้เดินทางไปที่กองสลากเพื่อขึ้นเงิน
ส่วนการที่ครูปรีชายืนยันว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงนั้น
ตัวลูกสาวของหมวดจรูนบอกว่าก็ไม่รู้สึกกลัวนะ

ทุกอย่างขอให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลนั่นเองนะครับ
ลูกสาวนี่ถือว่าเป็นคนกลุ่มความลับสำคัญเลยนะ
เพราะว่าจะคุยกับทนายตั้มอยู่ตลอด
หลักฐานอะไรต่างที่ทนายตั้มได้มา
จะคุยกับลูกสาวก่อนแล้วค่อยเอาไปอธิบายให้คุณพ่อ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะที่เข้ามาดูแลคดีนี้เหมือนกัน
บอกว่าหลังจากได้รับสำนวนการสอบสวน
จากทางที่เดิมก็คือสพเมืองกาญจนบุรี
ก็ได้ตั้งชุดคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมา
เร่งสืบหาข้อเท็จจริงว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวเป็นของใคร
จริงแล้วยืนยันต้องมีผู้ถูกดำเนินคดีแน่นอน

ส่วนจะข้อหาใดบ้างขอให้อดใจรอผลการสอบสวนสักนิดหนึ่ง

ผู้ก่อเหตุมีแผนประทุศกรรมเดิม
ตัวละครที่ก่อเหตุก็ไม่เยอะด้วย
อกจากนี้คดีนี้ยังมีคดีการอ้างสิทธิ์ลอตเตอรี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกหลายคดีที่เคยเกิดขึ้น
บอกสังคมอดใจรอแป๊บหนึ่ง
กองปราบจะแถลงข้อเท็จจริงให้ความกระจ่างแก่สังคมเร็วนี้
ส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวที่บอกว่ากองปราบ
จะเชิญตัวเจ๊เกียวหรือว่านางปนัญชยาสุขผลผู้ค้าสลาก
ซึ่งเป็นพยานของครูปีชามาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่

เพราะว่าต้องรอผลการตรวจสอบสำนวน
ส่งมาจากภาคเจ็ดทั้งหมดให้เสร็จก่อน
ว่าขาดในเรื่องอะไรอยากได้เรื่องอะไรเพิ่มเติม
ซึ่งหากมีข้อสงสัยส่วนไหนก็จะเรียกมาสอบปากคำอยู่แล้วนะคะ
และวันนี้เองว่าวันพรุ่งนี้สิบสามกุมภาพันธ์
โดยมีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน
ส่วนคณะทำงานที่จะใช้กำลังจากทั้งกองปราบราม

เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพราะว่าคดีนี้ยืนยันแล้วนะคะจะใช้หลักฐาน

ในเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านก็ต้องสรุปออกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ว่ามันมีสามคดีที่เกี่ยวข้อง
คดีแพ่งคดีแพ่งที่จะขึ้นศาลในวันนี้นะ
แพ่งมันเริ่มมาจากก่อนหน้านี้
พนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรีทำหนังสือถึงธนาคารกรุงไทยนะ
ทำการอายัดเงินในบัญชีของร้อยตำรวจโทจรูล
ซึ่งคงเหลือในบัญชีประมาณ๒๔ล้านบาท
ไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนหมวดจรูนไม่ได้ใช้เงินอีกแล้ว
เพื่อทำการอายัดเงินในบัญชีของร้อยตำรวจโทจรูลอีกครั้ง
โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีคดีแพ่ง
จึงนัดให้คู่ความคือครูปรีชาและร้อยตำรวจโทจบรูล
มาพบเป็นนัดแรกในวันนี้

ส่วนคดีอาญาในคดีหวย สามสิบ ล้านมี สอง คดี
คือหนึ่งคดีที่ลุงจรูนหมวดจรูนร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ย
แจ้งความครูปรีชาว่าครูปรีชาแจ้งความเท็จ
เป็นคดีอาญา หนึ่งแปดศูนย์แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ แจ้งไว้ที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
นี่เป็นคดีอาญาคดีแรกนะครับ
และคดีอาญาอีกหนึ่งคดีก็คือคดีที่ครูปรีชาก็แจ้งความหมวดจรูน
ในข้อหารักทรัพย์ไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรี
ครูปีชาแจ้งหมวดจรูนลักทรัพย์
หมวดจรูนก็แจ้งกลับว่าแจ้งความเท็จ

สองอันนี้เป็นคดีอาญาที่ต้องตัดสินกันนะครับ
ก็เท่ากับมีทั้งคดีแพ่งคดีอาญา
แล้วก็การพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าหวยของใคร